ผู้ชมค่ะเชื่อแน่ว่าใครที่เป็นแฟนไทยรัฐทีวีนะคะ
คนที่ติดตามข่าวข่าวการแถลงข่าวการจับกลุ่มภูมิกับโจ้

ซึ่งต้องบอกว่าเป็น Talk of the Town จริงคุณผู้ชม
แล้วก็มีกระแสโซเชียลออกมาแสงความคิดเห็นกันต่างมากมาย

รวมไปถึงคนในวงการบันเทิงของเราด้วยนะคะ
คนแรกให้ดูค่ะคุณผู้ชมแม่บุ๋มปนัดดาค่ะ

คือแม่บุ๋มเนี่ยเขาติดตามข่าวมาตลอดนะคะ
ก็ได้แชร์ภาพข่าวคำให้สัมภาษณ์ของภูมิกับโจ้ค่ะ
แม่ไม่ได้ออกมาความคิดเห็นอะไรนะคะ
แต่ให้คุณผู้ชมตีตามตีความหมายตามอารมณ์ของแม่บุ๋มเลยค่ะ
แม่บุ๋มแกบอกสั้นแบบนี้นะคะว่า

บุ๋มประนัดดาจ้ะแค่นี้นะคะ
ก็ไม่ได้อยากคายแต่ว่าตีได้หลายความหมาย
ใช่จ้ะว่ากันแบบนั้นนะคุณผู้ชม
ก็มาดูดาราสาวหน้าหวานจ้าจ๋าพิมรตาค่ะ
ออกมาโพสต์ข้อความผ่านไอจีข้อความนี้นะคะ

ตั้งใจทำงานจริงแต่มันพลาดไป
โอ้โห หลายคนก็อดโยงไม่ได้นะคะ
เพราะว่าข้อความนี้มันคล้ายกับคำตอบของผู้กำกับคนดังที่เป็นข่าวพอดีพอดีจริงๆค่ะ
คอมเมนต์นะคุณผู้ชมก็มีเพื่อนนักแสดงหลายคนเข้ามาแสดงความคิดเห็นค่ะ
ทั้งคุณเชนนัทวัฒน์นะคะเข้ามาคอมเมนต์บอกว่า
เราเป็นนักแสดงยังอายเลย
คุณบอยสิทธิชัยนะคะก็คอมเมนต์เช่นเดียวกันค่ะ
บอกว่าดูแถลงข่าวคล้ายนั่งดูละครอะเนาะ

อีกท่านหนึ่งคุณผู้ชมพี่อันภูวนาศค่ะ
พี่อันภูวนาศของเราเนี่ยรับบทเป็นครูภาษาไทยคุณผู้ชม
โพสต์คลิปอธิบายคำไว้แบบนี้ค่ะว่า
แถลงอ่านว่าแถลงหรืออ่านว่าแถลง

ถ้าฉลาดพอก็น่าจะอ่านถูกกันทั้งประเทศ
พี่อันบอกไว้ในแคปชั่นอีกนะคะว่า
แถลงกับแถลงเนี่ยสะกดเหมือนกันเลย
ภาษาไทยนี่มันพริ้วจริงฟังกันเพลินเลยคุณผู้ชมค่ะ
เออนะคะก็หลากหลายความคิดเห็นนะคะ
ยังมีต่ออีกคุณผู้ชมค่ะไปที่จ๊ะนงพนีกันบ้างค่ะ
นักร้องสาวลูกทุ่งชื่อดังคนนี้ก็พูดถึงกระแสข่าวร้อนในวงการตำรวจเช่นเดียวกัน
เธอบอกว่าอยากจะพิมพ์อะไรเยอะที่เกี่ยวกับตำรวจ
แล้วก็ข้าราชการที่จุดอันนี้เติมเอาเอง
ที่เธอเคยเจอมา มีรูปสัตว์ประหลาดอยู่นะจุดๆอะ

เดี๋ยวถ้ายังไงเดี๋ยวถ้ายังไง จระเข้
เอาเหรอ เออจอละเข้เห็นไหมจระจิ้งจกเออไม่รู้
จราเข้เฮ่กันไปเลยค่ะเออนะคะ
แต่ก็เกรงใจคนดีนะคะก็มีคนดีด้วยละกันวงการนี้
สั้นเลยค่ะสั้นเลยนะคะท่าน
อับตรูดอืม

ไม่น่ารักก็เลยไม่กล้าพูดจริงขออนุญาตเซ็นเซอร์แล้วกันนะคะ
คุณผู้ชมค่ะไปต่อกันที่พี่ติ๊กเจษฎาพรละกัน
พระเอกคนนี้ของเรานะคะพี่ติ๊กเนี่ยออกมาทวิตข้อความผ่านทวิตเตอร์ส่วนตัว

เขาบอกว่าเป็นอุดมคติตำรวจเก้าประการก็คือ
เคารพเอื้อเฟื้อต่อหน้าที่กรุณาปรานีต่อประชาชน
ทนต่อความเจ็บใจไม่หวั่นไหวต่อความยากลำบาก
ไม่มักมากในลาภผลมุ่งบำเพ็ญตนให้เป็นประโยชน์แก่ประชาชน
ดำรงตนให้ยุติธรรมกระทำการด้วยปัญญา
และข้อสุดท้ายข้อที่เก้ารักษาความไม่ประมาทเสมอชีวิตค่ะ
อันนี้ก็คือโพสต์ไปนะคะแต่ว่าโพสต์ในช่วงนี้แหละ
ก็เลยขอหยิบยกออกมาเล่าสู่กันฟังนิดนึงก็แล้วกัน
อกจากนี้ค่ะพี่ติ๊กก็ยังทวิตข้อความตอบกลับแฟนคลับนะ

ตัวพี่ติ๊กเนี่ยขอเพียงเราแน่วแน่แล้วก็ซื่อตรงไม่ยอมต่อสิ่งที่ผิด
เราทุกคนก็จะได้เป็นกลไกขับเคลื่อนสิ่งที่ถูกต้อง
ถ้าระบบแล้วก็โครงสร้างดีทุกอย่างมันก็จะดี
เป็นกำลังใจให้ทั้งตัวเราเองแล้วก็ทุกคนครับ
ก็คือมีคนมาถามว่าเอาถ้าเป็นอย่างนี้

ลูกหลานเราในอนาคตเราจะเป็นยังไง
ติ๊กก็เลยบอกว่าให้อยู่ในความซื่อตรง
จริงก็มีคนในวงการบันเทิงออกมาเคลื่อนไหวกันเยอะนะคะ

เปิดดูข่าวทำไมเหมือนดูละครเลย
พี่สันนะคะภูมิกับชื่อดังเนี่ยค่ะ
ก็บอกเหมือนกันว่าเนี่ยสมาชิกสมาคม
นักเขียนบทโทรทัศน์แห่งประเทศไทยเนี่ย
ไม่ต้องทำอะไรแล้วนะเออดูกันหน้าทีวีได้เลย
อะไรในทวีตข้อความต่างนานาเนี่ย
ก็จะเห็นเป็นข้อความในเชิงลักษณะแบบนี้
หลายคนก็เปรียบไปแบบว่าเหมือนลงละครลงใหญ่

นะคะก็เป็นความคิดเห็นที่เราเอามา